ช่วงนี้เราสนุกสนานกันกับเทศกาลสงกรานก็จริง
แต่ก็อยากให้ระมัดระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย

จะเป็นการดื่มแล้วขับขับเร็วเกินกฎหมายกำหนดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
อยากที่จะให้ระมัดระวังกันด้วยเดินทางไกลด้วยง่วงด้วยเหนื่อยด้วยนะคะ
มีหลายอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ไปดูกันก่อนเลยค่ะเป็นเหตุรถสิบล้อบรรทุกมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ
ชนกับรถบรรทุกปูนยี่สิบสองล้อค่ะแล้วก็
ล้อรถสิบล้อเนี่ยหลุดกระเด็นไปใส่หน้ารถตู้ที่ขับตามมาด้วยนะคะ
ก่อนที่รถสิบล้อบรรทุกมะม่วงจะเสียหลักพลิกคว่ำ
เทกระจาดมะม่วงน้ำดอกไม้จนเกลื่อนถนนเลย
เหตุการณ์นี้มีรถเสียหายสามคันค่ะเกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
ฝั่งขาล่องตำบลทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายธวัชชัยรัตนพันธ์วัย สามสิบสี่ ปี
คนขับรถบรรทุกคันต้นเหตุบอกยอมรับเลยว่าเขาหลับใน
รถก็เลยไปพุ่งชนแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้ส่วนมะม่วงที่บรรทุกมามากกว่าสิบห้าตันเนี่ยนะคะ
ก็เตรียมจะไปส่งที่อินโดนีเซียเทกระจัดเสียหายไปทั้งหมดค่ะ
แต่เคราะห์ดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ยพุ่งเข้าไปในร้านติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็ร้านเมี่ยงปลาเผา
ตั้งอยู่ริมถนนปทุมธานีลาดหลุมแก้วตำรวจไปตรวจสอบพบรถเก๋งฮอนด้าแจ๊ส
อยู่ในสภาพหัวรถปักทิ่มลงพื้นล้อชี้ฟ้าค่ะ
โดยมีนายรณชัยนิยมแก้วคนขับหมดสติอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาลปทุมธานีตอนนี้ยังไม่สามารถให้การได้ค่ะ
ตำรวจตรวจสอบสอบปากคำพยานแวดล้อมนะคะรวมทั้งจะรอดูอาการของคนขับรถเก๋งต่อไป
ส่วนค่าเสียหายนี่จะต้องรอเจ้าของร้านที่อยู่ระหว่างการปิดร้านไปต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์ให้กลับมาก่อน
และจะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ ไปต่อกันที่ขอนแก่นเลยค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับจักรยานยนต์บนถนนสายเมืองพลหนองสองห้อง
พื้นที่บ้านเพชรน้อยอำเภอพลนะคะ ที่เกิดเหตุพบนายสมภารอายุ เจ็ดสิบ ปี
นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนข้างรถจักรยานยนต์รุ่นเก่าไม่ทราบยี่ห้อค่ะ
ใกล้กันมีรถกระบะพังยับเยินจอดอยู่สอบสวนทราบว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ขี่มาบนถนนตามปกติ ทีนี้ถึงจุดเกิดเหตุ คนขี่จักรยานยนต์เลี้ยวรถกระทันหันค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยเลยทำให้กระบะที่ขับตามหลังมา
พุ่งเข้าชนอย่างจังร่างคนขี่จักรยานยนต์ก็เลยกระแทกกับหน้ารถกระบะ
แล้วตกลงพื้นเสียชีวิตทันทีส่วนคนขับรถกระบะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่อะค่ะโดยผู้เสียชีวิตนี้ถือเป็นรายที่หก
ของจังหวัดขอนแก่นในช่วงเจ็ดวันอันตรายแล้วนะคะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดกระบี่ค่ะ กลุ่มสังคมออนไลน์แชร์คลิปผู้ขับขี่รถบนท้องถนน
ไม่สนใจรถกู้ภัยอีกแล้วกู้ภัยกำลังนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลค่ะ
เป็นจังหวะที่กู้ภัยรีบนำร่างคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แช่อยู่เลนขวาด้านหน้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงแตรใช่ไหมคะ
เขาบีบแรยาวคือบีบแตรขอทางนานมากแล้ว ไม่ใยดีอะไรทั้งสิ้น
ซ้ายมือแช่อยู่ก็ไม่มีรถนะคะน่ะ เนี่ยค่ะ
หลายคนจะบอกไงว่าช่องซ้ายก็ว่างนี่ก็แซงไปสิ
เดี๋ยวก่อนเลนซ้ายเนี่ยมันมีรถจักรยานยนต์แล้วก็รถที่แล่นช้าอยู่จำนวนมาก
ถ้าไปเลนซ้ายเนี่ยเขาจะทำเวลาไม่ได้ อย่าลืมนะคะเมืองไทย
ขวาสุดคือเลนทำความเร็วค่ะรถที่วิ่งเลนขวาสุดต้องมั่นใจว่าคุณใช้ความเร็ว
คือคุณต้องวิ่งเร็วถ้าคุณวิ่งช้าช้ากว่าคันหลังช้ากว่าคันหน้าคุณออกซ้ายเลย
ชิดซ้ายไป เพราะว่าเลนซ้ายสุดเลนขวาเลนกลางเลนที่สองแล้วก็เลนกลางเนี่ยมันคือเลนที่ไม่ได้เน้นทำความเร็ว
แต่เลนขวาสุดคือเลนความเร็วนะคะและถ้าเกิดว่ารถฉุกเฉินไปเลนซ้ายแล้วปาดกลับมาเลนขวาอีก
อย่างนี้มันอันตรายไง มันก็ต้องขับปาดไปปาดมา ทั้งหมดทั้งมวลคือคุณต้องหลบค่ะ ถูกต้องอืม
ถ้าคุณเห็นรถฉุกเฉินรถพยาบาลรถที่เปิดไซเรนแบบนี้เขามีสิทธิ์ขอทางได้ตามกฎหมาย